จากเรื่องวัคซีนมาดูเรื่องนี้กันบ้าง
เลเซอร์ครับเลเซอร์ที่ใช้อาจารย์ก็ชอบใช้เวลาบรรยาย
มันถูกดัดแปลงเอาไปไล่นก
แล้วปรากฏว่ามีคนเนี่ยไปยิงเลเซอร์พุ่งเข้ามาที่ตาตัวเอง
หมอตาจากสุแพทย์บอกเลยว่าอย่าเชียวนะ ถึงขั้นมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวนะ
ครับคุณผู้ชมฮะ ดวงตาสายตาสำคัญอย่างยิ่งนะ
คุณหมอยิ่งพันธาราวัชรศาสตร์
ท่านเป็นจักษุแพทย์โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิสุนโลก
ท่านชี้ให้ดูความเสียหายหลังจากนะฮะ
ตาถูกเลเซอร์เข้าไปทำลายกลายเป็นจุดขาว
โดยการสอบประวัตินะครับแพทย์พบว่ามีการใช้ปืนเลเซอร์เนี่ยไล่นก

คือมีกรณีคนไข้ของคุณหมอนี่นี่ท่านชี้ให้ดูแล้ว

นะอายุยี่สิบสามปี
ถือว่าเป็นกรณีที่หนักที่สุด

เผลอไปกดเลเซอร์ใส่ตาตัวเอง

ข้างซ้ายเนี่ยมองอะไรไม่เห็นนะ
จากจอประสาทตาถูกแสงเลเซอร์จนไหม้ครับ

ต้องรักษาแล้วก็ตรวจอย่างต่อเนื่อง
เพื่อระมัดระวังภาวะการอักเสบ
หรืออาการบวมของจอประสาทตานะครับ

จริงแล้วเลเซอร์ที่ วางขายในตลาดนัดอะไรทั่วไป
มันมีความความเข้มของแสงเนี่ยหลากหลายเยอะแยะเลยครับ
โดยทั่วไปเนี่ยถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
ความเข้มข้นของเลเซอร์ที่น้อยกว่า ห้า ไมโครวัตต์เนี่ย
ก็ยังถือว่ามีความรุนแรงน้อย
แต่ถ้ามากกว่า ห้า ไมโครวัตต์ขึ้นไป

อาจจะทำให้เกิดความเสียหายที่ถาวรกับจอประสาทตาครับ
แต่ไม่ว่าจะเป็นความเข้มข้นเท่าไหร่เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย
จากสูแพทย์เราจะ แนะนำว่าไม่ควรมองเลเซอร์ทุกชนิดนะครับ
อาจารย์บรรยายเนี่ยนะหรือว่าใช้ตามคอนเสิร์ตเนี่ยนะ
ปัจจุบันมีการดัดแปลงมาใช้ไล่นก
ใครที่มีอยู่ที่บ้านระวังเด็กเถอะนะครับ
จะไปส่องตาคนอื่นเข้าหรือแม้จะส่องตาตัวเองเนี่ยต้องระวังนะครับ
ผลกระทบของแสงเลเซอร์จะทำให้จอประสาทตาบวมมีเลือดออกเกิดรูรั่ว
และถ้าเป็นรอยไหม้นะครับตาจะมัวถาวรได้เลยนะครับ
นี่เรื่องสำคัญเลยนะคะบางทีมองข้ามเพราะว่ามันหาซื้อได้ง่าย